นั่งอยู่ข้างคุณลีน่าด้วย นี่น้องสองคนนะครับอ่าน้อง ค่ะ
แพรวากับน้องแพร่ใหม่เนาะแพรวาสิบหกแพร่ไหมสิบสี่
นี่คุณแม่ลีน่า รู้จักไหมเคยเห็นในทีวีไหม เคย

เห็นบอกว่าสอบได้เกรดสี่ใช่ไหม สี่หลาย
ไหนเล่าให้คุณผู้ชมฟังเร็ว ก็
หนูก็ตั้งใจทำทุกวิชาค่ะ

ปริญญาตรีนั่นแหละแต่ว่าเราเราเติบโตมาเราอยากเป็นอะไรไหมน้องน้องแพรวา
ก็ ก็หนูตอนนี้หนูก็ยังไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกัน
เพิ่งมสี่อะเนาะเพิ่งมสี่ เพิ่งเพิ่ง
ต้องมุ่งมั่นเรียนแพทย์ถ้าเรียนแพทย์แล้วรวย แค่ไหน
หนูยังไม่รู้เลย
แพร่ใหม่เพิ่งมสองครับ เพิ่งมสองนะเอาละ

นี่ค่ะทั้งหมดแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

เจตนารมณ์เพื่ออะไรครับไหนลองลองบอก ท่านผู้ชมหน่อย เพราะว่ามีคนบอกว่าน้องสองคนเนี่ย
เรียนหนังสือเก่งมากเลย สอบได้เกรดสี่แล้วก็อยากจะเรียนแพทย์ นะ ครับ
เราก็ดีใจมากเลยเพราะว่าถ้าจบออกมาก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศ
เพราะว่าแพทย์ขาดแคลนก็ฝากทั้งสองคนนั้นรีบทำการบ้านเลยนะ
ไปศึกษาเลยว่าถ้าเรียนแพทย์เนี่ยเราจะต้องเก่งวิชาไหน
แล้วก็ไปตั้งใจเรียนแล้วก็ไปเรียนแพทย์ให้มันจบให้ได้
จะได้มาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวหนูกับแม่
คุณป้า ค่ะ ที่ คุณป้าที่เลี้ยงหนูทั้งสองคนคนนี้คือผู้มีพระคุณที่สุดนะ
มีพระคุณเหนือกว่าแม่ของหนูอีกเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ตั้งใจเรียนเงินจำนวนนี้แม่ลีน่ามอบให้ทั้งสองคนอารับลูก
ว่าเป็นทุนการศึกษานะย้ำว่าเป็นทุนการศึกษา
ไม่ใช่การเยียวยานะคะเป็นทุนการศึกษาเพราะว่าเห็นว่าน้องเรียนเก่ง
แล้วก็ตั้งใจเรียนก็ขอให้หนูเอาเงินเนี่ยไปต่อยอด
ทำให้มันเป็นร้อยล้านในอีกสิบปีข้างหน้าหลังจากที่หนูทั้งสองคนได้เป็นแพทย์สมดั่งใจหวัง
ถ้าขาดเหลือขาดทุนทรัพย์อะไรต่างเวลาเรียนต่อไปหรือเรียนแพทย์ต้องเรียนต่อเนื่องไปได้อีก
ก็ต้องมาทำงานกับเรา มาทำงานยังไงไหนไหนลองบอกกันนะครับเผื่อน้องๆจะได้ฟังเอาไว้ครับ
ลูกจ้างนะอันนี้ย้ำนะคะก็เคยรับปากไว้แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องมาเป็นลูกจ้าง
ใช้คำว่าลูกจ้าง ครับ ในร้านของที่แม่ลีน่าเปิดร้านค้าขายอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้เป็นเงินเดือน
ส่วนเรื่องส่งเรียนต่อจะทำให้ แต่ถ้าแบบไม่ได้มาเป็นลูกจ้างไม่ได้เป็นอะไร เลย เห็น ไหมเห็นไหมคุณแม่จะส่ง เรียนต่อเห็นไหมเห็น ไหม เห็นไหมอ่าขอบคุณลูก ขอบคุณ นะ ย้ำ ก่อนนะรณรงค์เป็น สักขีพยานว่า ต้องมาเป็น ลูกจ้างเรานะ ไม่ใช่บอกว่า นี่ไงเธอคืออย่างนี้ นะอ่า ครับเออ
ไปออกทีวีแล้วเธอบอกว่าจะส่งฉันเรียนต่อแต่เขาไม่ได้มาทำงานกับเราอะเราคงส่งให้ไม่ได้นะย้ำนะ ผมผมสรุปอย่างนี้นะครับก็คือถ้าน้องสองคนเรียนต่อเรียนไปให้ถึงที่สุดแต่ระหว่างนี้ถ้าต้องการมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมในการส่งเสียตัวเองด้วย ให้ไปทำงานกับคุณลีน่าได้ จะ ทำแบบไหนอะไร ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงใช่ ต้อง ต้องต้อง มาทำงาน กับเราไม่ใช่ว่าไม่เคยมาทำงานมา
มีข้อแม้ว่าต้องมาเป็นลูกจ้างฉันทำงานกับฉันไม่ใช่รับจ้างพิเศษ

เอาละอันนี้น้องสองคนถ้าเกิดต้องการมีรายได้พิเศษนะ

ก็ต้องมามาทำงานอยู่นี่

เพราะว่าปีนี้ฉันหกสิบสี่แล้วนะ
ฉันก็อยู่บ้านคนเดียวเวลาตายมาอยู่ในบ้านนะ

คนนี้เขามีแม่นี่ไงแม่แม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายคนโน้
นู่นแม่คนที่สามนี่คนที่สอง
เวลาผมจะหมดให้น้องให้น้องได้ขอบคุณคุณแม่ลีน่าหน่อย
ญาตนะขออนุญาตนะ โอ้ย

เดี๋ยวก่อน น้องขอบคุณขอบคุณคุณแม่ลีน่าหน่อยน้องสองคน
ก็ขอบคุณสำหรับทุนการศึกษานี้ที่ให้หนูกับน้องนะคะ
หนูจะตั้งใจเรียนให้สูงนะคะเพื่อที่จะได้แบบมีอาชีพที่มั่นคง
ไม่ใช่เรียนให้สูงเรียนจบแพทย์เรียนวิชาชีพอื่นมันไม่รู้
ให้น้องเขาเรียนได้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะเรียนได้แล้วกัน
หน่อยอ่าหนูลูก น้องแพรไหม ก็ขอบคุณที่ให้ เงินสนับสนุนอันนี้ไปเรียนต่อสูงๆค่ะ อ่า อ่านี่ขอบคุณนะขอบคุณแม่เธอคนนั้นนะมีพระคุณ คนนั้น คุณ คุณแม็กมีอะไรฝากบอก
ขอบคุณคุณลีน่าจังครับที่ที่ที่เห็นใจในในในตัวน้องนะครับ

ขอบพระคุณมากและหากถ้าก่อนหน้านี้

มีตรงไหนที่ทำให้เกิดข้อแคลงใจ

ผมต้องขออภัยและขอกราบขอโทษตรงนี้เลยครับ

อ้าวก็เมื่อกี้ยังบอกว่าจะไม่ฟ้องอะไรแล้วไง
ก็ไม่ฟ้องไงแต่ว่ามันยังขุ่นข้องหมองใจ

ไม่ฟ้องแล้วคือเป็นคนใจนักเลงคำเดียวจบ อืม ครับผม
แต่เรื่องความขอโทษอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ

จะหมดแล้วมันเจ็บเพราะอาจจะเป็นคนอื่นแช่งหรือเปล่า

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง